ชวนไปอ่านจดหมายฉบับหนึ่งนะคะที่ฉันอ่านไปก็น้ำตาซึมไปนะคะ
มีนายสิบเนี่ยคือเขาก็ไปเรียนอยู่ค่ะ
ครูฝึกก็เลยให้นายสิบคนนี้
มาอ่านจดหมายเสียงดังให้เพื่อนฟัง
ว่าโอ้โหซึ้งกันทั้งกองร้อยเนื้อความของจดหมายว่าอย่างไร
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะคะ วันนี้ผมจะมาอ่านจดหมายจากน้องฟิว
ให้เพื่อนๆได้ฟังครับ พี่ทีมเป็นยังไงบ้าง เอาว่าไป
เฮ้ยดังๆดิเพื่อนไม่ยิน พี่ทีมเป็นยังไงบ้าง
นี่เขานะเหนื่อยมากไหม
มาเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย เฮ้ยอย่าดราม่าดิอ่านให้จบก่อน
เหนื่อยมากไหม ตัวเองสู้ๆนะ อดทนนะ เออตัวเองรอน้องนะ

คุณคือยังไงเนี่ยร้องไห้แบบขนาดนี้เลยเหรอ

ไม่คือจะบอกว่ากับการที่ไปฝึกทหารเนี่ยมันหนักมันเหนื่อยนะ
เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมคือในเนื้อหาจดหมายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ดิฉันอ่านให้

อะในจดหมายนะคือเขียนไม่ได้ยาวมากแต่ข้อความมันซึ้งใจ

พี่ทิมเป็นยังไงบ้างนี่เขานะเหนื่อยมากไหม
ตัวเองสู้นะอดทนนะคิดถึงมากเลยรู้ไหม
คิดถึงที่สุดเลยตัวไม่ต้องกลัวว่าน้องจะมีใคร
น้องสัญญาจะมีแค่พี่คนเดียวน้องรอพี่พี่ต้องอดทนดูแลตัวเอง
สู้นะน้องรอพี่อยู่นะ
คุณแล้วจังหวะที่เขาอ่านเนี่ยนะทุกคนในกองร้องไห้หมดเลยอะ

ด้วยความที่ซึ้งแบบอาจจะคิดถึงแฟนหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมเห็นในภาพไงอาจจะคิดถึงแฟนเขาหรือเปล่า

ที่คุณโรสลินบอกแหละว่าคือเวลาไปฝึกทหารเนี่ย
มันวินัยเอ่ยความอดทนเอ่ยมันคือสิ่งที่ที่เราไม่ได้เคยเจอความเข้มงวดแบบนี้
มาจากที่บ้านหรือว่าจากคนรอบตัวแต่เราต้องมาฝึกไงคุณนึกออกไหม
แล้วมันก็มีทั้งความกดดันความเหนื่อยความท้อต่างนานา
แล้วก็อย่างที่ในจดหมายบอกมันห่างแฟนมันห่างครอบครัว

รู้ไหมว่าจดหมายฉบับเดียวเนี่ยนะเป็นน้ำทิพย์ชะลมดวงใจเขาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กับการที่เขาต้องไปอดทนทนเจ็บปวดทนฝึก
โดนซ่อมโดนซ่อมอะไรอย่างนี้คือแรงกดดันต่างเนี่ย
กับการที่อ่านจดหมายฉบับเดียวเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะ

ทหารหลายท่านที่มาฝึกแบบนี้กลับไปบางทีแฟนไปมีแฟนใหม่ซะแล้ว
นี่คือแฟนส่งจดหมายน้อยฉบับนี้มาให้คำมั่นสัญญาแบบนี้
มันเป็นเหมือนมันเป็นโซ่ทองคล้องใจ
เออว่าเขายังรักยังรออยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เรานะที่อ่านแล้วซึ้งใจนะ
ดาราสาวนางเอกสาวอย่างคุณแอนทองประสมเนี่ย
ก็มาเม้นด้วยนะมาเม้นด้วยนะคุณไม่ต้องน้ำตาระเรื่อขนาดนั้นค่ะ เนี่ย แบบทำไม ครับ
คุณแอนบอกว่าโหเป็นคลิปที่มีความตลก
นี่ไงเพื่อนเขาร้องไห้ที่ผมบอกเนี่ยคือเห็นคลิปคือเพื่อนเขาร้องไห้
ถ้าเป็นฉากละครแอนคงทำไม่ได้น่ารักเท่านี้
เป็นกำลังใจให้ เต็มเลยเนี่ยเพื่อนร้องไห้หมดเลย

ที่ฉันบอกแล้วฉบับเดียวเนี่ยสะเทือนกันทั้งกองร้อย
คือทุกคนก็คงรู้สึกไม่ต่างกันแต่ว่าบางคนได้จดหมายบางคนอาจจะไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็นึกถึงแหละคงนึกถึงคนที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะเอาไปต่อไม่หยุดแล้วค่ะ

สัญญานะจะมีแค่พี่คนเดียวน้องรอพี่นะ